ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะพยากรอากาศก็บอกแล้วว่าตกยาวไปทั้งสัปดาห์
เพราะฉะนั้นใครขับรถขับราต้องระมัดระวังอย่าใช้ความเร็วนะคะ
สระบุรีมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่ะกระบะมาด้วยความเร็ว
แล้วก็เสียหลักถนนลื่นแล้วคุณผู้ชมดูจังหวะนี้
เสียหลักลื่นเสร็จปุ๊บไปฟาดเข้ากับรถพ่วงค่ะ
แล้วรถพ่วงเองก็เบรกไม่อยู่อีกเพราะถนนลื่น
ลากกระบะคันนี้ไปเนี่ยกว่าห้าร้อยเมตรนะคะสรุปแล้วเสียชีวิตไปสองศพด้วยกันค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณทางถนนมุ่งหน้าไปอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะคะ
กล้องวงจรปิดก็คือจับภาพได้ทั้งหมดเลย
เหตุการณ์เกิดเย็นเมื่อวานนี้ค่ะสภาพรถกระบะเนี่ยด้านซ้ายถูกชนพังยับเยินนะคะ
ภายในเนี่ยมีคนขับติดอยู่ในตัวรถแล้วก็คนที่นั่งข้างด้วย
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำร่างออกมา
คนขับเสียชีวิตนะคะในที่เกิดเหตุ มีแผลชะกันที่ศีรษะ
ส่วนเบาะข้างเนี่ยใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาทีค่ะกว่าจะนำร่างออกมาได้
เพราะว่าถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่กับรถนะคะ
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจแล้วก็ส่งโรงพยาบาลแล้ว
แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะเพราะว่ามีอาการซี่โครงหักหลายซี่

คนขับรถพ่วงอย่างละเอียดอีกครั้งแต่เขาก็ให้การบอกว่า
คือเขาก็ขับมาทางตรงดีแต่เห็นว่ากระบะคันนี้แซงขึ้นมา
แล้วก็เสียหลักแล้วก็เลยพุ่งมาชนเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะคะช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นนะคะ